คุณผู้ชมคะในช่วงนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวของนักร้องเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังนะคะพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์
หลังจากที่มีข่าวว่าถูกพันจ่าอากาศเอกนายหนึ่งนะคะใช้ปืนข่มขู่กลางผับดังที่จังหวัดอำนาจเจริญ
ล่าสุดในวันนี้มีความเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลแล้วนะคะ
โดยพี่ปูเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพนะคะที่เขียนด้วยลายมือของตัวเองผ่านเฟซบุ๊คแฟนเพจปูพงศิษฐ์ Official
โดยขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและแสดงความจำนงว่าไม่ต้องการเอาเรื่องคู่กรณี
แล้วแต่ลำดับการปกครองวินัยของผู้บังคับบัญชาพร้อมกับขอความกรุณาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลเรื่องเมืองไทยซึ่งเต็มไปด้วยอาวุธทำให้ต้องตั้งคำถามว่าอยู่ตรงไหนถึงจะปลอดภัยนั้นทางไทยรัฐออนไลน์
และยังได้จับมือกับแฟนเพลงหน้าเวทีตามปกติ โดยที่ไม่กลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยกันเลยที เดียวนะคะคุณผู้ชม ค่ะคุณ
คือพี่ปูเขาก็ยืนยันว่าเขายังจะเจอกันทุกที่เหมือนเดิม
อกจากนี้แหล่งข่าวยังเผยอีกด้วยว่าหลังจบคอนเสิร์ตพี่ปูเนี่ย
ได้ใช้เวลานานพอสมควรในการหารือกับทนายความส่วนตัว
ถึงกรณีที่ถูกชักปืนขู่
ก่อนจะได้ข้อสรุปว่าจะไม่เอาเรื่อง
พร้อมกับเขียนจดหมายระบายความในใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทั้งนี้พี่ปูพงศิษย์ยังได้เปลยกับคนใกล้ชิดด้วยว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องปกติ
เพราะการแสดงคอนเสิร์ตต้องเจอแบบนี้เยอะแยะมากมาย

และจะสร้างความสุขด้วยบทเพลงชีวิตต่อไปนะคะ
เพลงเพื่อชีวิตต่อไปนั่นเองนะคะ
คือพี่ปูเนี่ยได้ยืนยันผ่านทางจดหมายที่เราได้ติดตามกันไปบนโลกโซเชียลแล้วนั่นแหละว่า
จริงแล้วถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
ตัวเขาเองก็ยังจะเดินทางไปพบปะกับแฟนทุกที่เหมือนเดิมนะคะ
มอบความสุขผ่านเสียงเพลงเพื่อชีวิตให้กับแฟนมากกว่านะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนเพลงถ้ารักพี่ปูจริงนะคะ
มีสติกันนิดนึงมีความสุขสนุกสนานกันแบบมีสติจะดีกว่า
เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในยศไหนยศอะไรแต่คุณไม่สามารถที่จะอยู่เหนือกฎหมายได้อย่างแน่นอนนะคะ
นั่นแหละค่ะก็ขอให้เรื่องนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วกันนะคะ